เมื่อวานที่ผ่านมาเกิดเหตุระเบิดมัศยิตในบังกลาเทศ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ซึ่งเบื้องต้นนะคะตำรวจเชื่อว่าจะเป็นฝีมือของมือระเบิดฆ่าตัวตาย
โดยก่อนหน้านี้นะคะมีเหตุโจมตีชุมชนทั้งมุสลิมและฮินดูหลายครั้งค่ะ
เหตุระเบิดเกิดขึ้นที่มัศยิตแห่งหนึ่งในเมืองราชชาฮี
ซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของบังกลาเทศ
ซึ่งเป็นของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนิกายอามาดียะ

ผู้เห็นเหตุการณ์เปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุ
ชาวบ้านเริ่มพิธีทางศาสนาในมัศยิต
ก่อนที่จะได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างรุนแรง
โดยใกล้กับจุดที่ระเบิดมีร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ในขณะที่ตำรวจเชื่อว่าผู้เสียชีวิตอาจจะเป็นมือระเบิดฆ่าตัวตายนะคะ
ส่วนเหตุระเบิดดังกล่าวยังทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกกว่า สิบ คนด้วยค่ะ
ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา
เกิดเหตุระเบิดในมัศยิตและวัดของคนฮินดูหลายครั้ง
โดยกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือไอซิส

แต่รัฐบาลบังกลาเทศปฏิเสธมาโดยตลอด
พร้อมยืนยันนะคะว่าเหตุโจมตีต่างในบังกลาเทศ
เป็นฝีมือของกลุ่มติดอาวุธในประเทศค่ะ
ส่วนเหตุระเบิดล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะที่มัสยิดค่ะในฐานทัพเรือในเมืองจิตตะกอง
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ที่บาดเจ็บ หก คนค่ะ